มารับเรื่องร้องทุกข์กันต่อและช่วยกันแก้ไขนะครับคุณผู้ชม
เรื่องของปัญหาสายไฟระยงระยาง
สายเคเบิ้ลสายโทรศัพท์สายอะไรห้อยต่ำ

หูรกตามันพันกันชนละมุนวุ่นวายไปหมด

ถูกต้องค่ะแต่ว่าคราวนี้ค่ะเรื่องที่ร้องทุกข์มา

บอกว่าหลานชายวัย สิบสาม ปีเนี่ยถูกสายไฟฟ้าแรงสูงช็อต
ตอนนี้อาการสาหัสที่โดนช็อต
เพราะว่าสายไฟฟ้าแรงสูงห้อยลงมาต่ำ
ต่ำจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรเท่านั้นโอ้โห

เหตุการณ์เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว

ความโชคร้ายของเด็กชายพลดรรุ่งเรืองหรือน้องยุ่ง
ที่ถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตขณะออกหาปลา
ที่บ่อน้ำห่างจากบ้านเพียงแค่ห้าร้อยเมตร
แรงดันไฟฟ้าทำให้ไฟลุกท่วมตัวน้อง
ร่างกายแขนขาไหม้เกลี่ยมเกือบทั้งหมด

ผู้ดูแลจำเป็นต้องตัดแขนข้างซ้ายทิ้งทั้งแขน
รวมถึงตัดข้อเท้าขวาเพื่อระงับการติดเชื้อ
ตอนนี้น้องยุ่งยังอยู่ในอาการสาหัส

แต่ถึงจะรอดพ้นวิกฤตครั้งนี้มาได้
ก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนคนตายทั้งเป็น
นายนิรันดิรุ่งเรืองน้าของน้องยุ่งเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะน้องยุ่งเป็นเด็กน่ารักแม้พ่อแม่จะแยกทางกัน
และต้องอยู่กับตากับยายมาตั้งแต่เล็ก
แต่ น้องไม่ใช่เด็กมีปัญหาและเป็นที่รัก ของคนในครอบครัวก็ ถือว่า ช่วงนี้
น้องยุ่งเป็นเด็กที่ชอบกีฬาและการผจญภัย
โดยกิจกรรมที่น้องยุ่งทำเป็นประจำ
คือการออกหาปลาในบ่อน้ำใกล้บ้าน
แต่ไม่นึกเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์น่าเศร้าแบบนี้ขึ้น
ซึ่งน้าของน้องยุ่งร้องขอให้การไฟฟ้าเข้ามาดูแลรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากความผิดของชาวบ้าน
ที่ที่วัดไผ่หลงวัวเนาะแม่ผมขายของอยู่

ก็กลับมาถึงบ้านประมาณช่วงห้าโมงเย็นนี่แหละ
พอดีผมก็ไปทำงานกลับมาก็จะแวะมากินข้าวบ้านก็
เจอ ก็ดูครับพอมาถึงบ้านอะก็ไปต่อเลย

ผมเองยังไม่ได้ยังไม่คิดว่าจะเรียกร้องอะไรมากมายนะ
แต่ผมคิดอยากให้เขาเข้ามาดูแลหน่อยว่า

เพราะว่าสภาพจิตใจของครอบครัวเราเนี่ยมันค่อนข้างจะแย่แล้ว
เพราะว่ามันเห็นสภาพเด็กแล้วตอนนั้นมันหลายอย่าง
มันก็ทำให้ ยังคิดอะไรไม่ออกเรื่องการฟ้องร้องหรืออะไรอย่างนี้หรอกครับ
ก็คือเราทำทำคิดได้อย่างเดียวก็คือคุณน่าจะ มาดูบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
มาดูเด็กบ้างมาใส่ใจเด็กบ้างมาใส่ใจครอบครัวเราบ้าง

หลังเกิดเหตุทางการไฟฟ้าเข้ามาแก้ไข
กระดับเสาไฟตรงจุดที่เกิดเหตุให้สูงขึ้น
ซึ่งทางอบตบางตะเถนมองว่า
การซ่อมแซมเสาไฟบริเวณจุดเกิดเหตุ
ถือเป็นการเอาผักชีโรยหน้า
เพราะในท้องที่นี้มีเสาไฟฟ้าชำรุดเสียหายจำนวนมาก
เนื่องจากเสาไฟฟ้าทั้งตำบล
มีอายุการใช้งานมานานหลายสิบปี

ที่ผ่านมาท้องถิ่นได้ขอให้การไฟฟ้าเข้ามาซ่อมแซม
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับคนในพื้นที่
แต่การไฟฟ้าก็ไม่เคยใส่ใจเข้ามาดูแล

มันก็ไม่มีไม่มีแนวอะไรที่ว่าจะชัดเจน

ทีนี้พอประสานไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับความอนุเคราะห์มา
ซึ่งเราก็เข้าใจครับมันเป็นรัฐวิสาหกิจ
ทีนี้ไม่ใช่เฉพาะที่ตรงนี้ที่เดียวนะที่จะเกิดขึ้น
เพราะทั้งตำบลเลยเนี่ยมันมันใช้ชาวบ้านเขาทำกันมาตลอด
มันก็เลยไม่ไม่ไม่ไม่อยู่ในฟาร์มที่ปลอดภัย

ซึ่งมาทำให้มันเข้าระบบให้มันถูกต้อง
และปลอดภัยต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินของชาวบ้านเราทั้งหมดเลย
ทางครอบครัวของน้องยุ่งทั้งนายพรรุ่งเรืองผู้เป็นตา
และนายนิรันดร์น้าชายรวมถึงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์

พร้อมกับให้ปากคำที่สถานีตำรวจภูทรบางตาเถน
เพื่อให้ดำเนินคดีเอาผิดกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสองพี่น้อง
ที่ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย

พนักงานสอบสวนเป็นผู้รับแจ้งความร้องทุกข์
ซึ่งทางตำรวจระบุว่าจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้
เพื่อสรุปสำนวนคดีให้เร็วที่สุด
น้องยกมีความฝ่ายฝันไม่ต่างจากเด็กผู้ชายคนอื่น

พร้อมกับพลังอำนาจของกระแสไฟฟ้า
ที่ทำลายเด็กคนหนึ่งจนแทบไม่หลงเหลือความหวังในชีวิต
เพราะอาการล่าสุดอาจต้องตัดแขนขวาเพิ่มอีกข้าง
ไตไม่ทำงานอาจต้องฟอกไต
และยังคงอยู่ในอาการวิกฤตอย่างไม่มีกำหนด
บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ชะตาชีวิตของทั้งน้องยุ่งแล้วก็ของครอบครัวตอนนี้

แล้วก็ครอบครัวบอกว่าหมดกำลังใจจริง
ยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาเติมเต็มให้กำลังใจกันเลย

แบบมาพูดว่าจะรับผิดชอบหรืออะไรยังไงยังไม่มีนะฮะ
ถูกต้องค่ะซึ่งทางญาติก็แจ้งมานะคะ
บอกว่าตอนนี้น้องยุ่งอาการยังไม่ดีขึ้นค่ะ
สามารถที่จะบริจาคติดต่อขอบริจาคได้ค่ะ
ที่โรงพยาบาลสิริราชนั่นเองนะคะ

เสาไฟมันเป็นแบบนี้มันชำรุดเสียหายมานานนะฮะ
นายกอบตก็บอกเหมือนกันว่าเสาไฟหลายต้น
และอย่างที่เราเห็นเอียงทั้งเอียงทั้งสายไฟ
ห้อยระโยงระยางนะฮะแล้วก็ชาวบ้านก็บอกมาเหมือนกัน
ดังนั้นต้องสอบถามนะครับจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซะหน่อย
คุณสถิตเรืองจุ้ยผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ในสายกับเราแล้วขอบคุณครับ

ครับผู้จัดการครับเกิดอะไรขึ้นกับเสาไฟ
เสาไฟก็ค่อนข้างชำรุดแล้วชาวบ้านบอกมาแบบนี้ครับ
ครับผมผมเรียนในเบื้องต้นว่า ผมผม เพิ่งย้ายมารับรับตำแหน่งเมื่อหนึ่งตุลาห้าแปดนะครับ ครับ ค่ะ
ผมก็ได้ได้รับจาก จากพนักงานช่างที่แก้ไฟว่า ลายนี้มีปัญหาเรื่องไฟดับ
ผมก็ไปตรวจสอบนะในเบื้องต้น ก็ให้ลูกน้องสำรวจสำรวจประมาณการย้ายแนวขึ้นมาบก
แล้วก็ทำเรื่องของงบประมาณแล้วตอนนี้ก็ได้งบประมาณมาแล้ว
ประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกำลังจะเปิดงานทำการก่อสร้าง
ส่วนที่ว่าสายหย่อนอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องขอโทษจริงผมไม่ได้รับรายงานจากจากช่าง
ผมก็ได้รับงานจริงๆว่าแต่ปกติมันจะมีการตรวจสอบตามวาระครับ ครับ
ปกติตรวจสอบทุกบ่อยแค่ไหนอะคะ
มันเป็นต่ำว่าไตรมาสละครั้งครับ

ครับแต่ทีนี้มาเกิดเหตุการณ์กับน้องยุ่ง

ตอนนี้ก็มันก็ตัวนี้ตัวที่เข้ารัดข้ามคลองรัดทุ่งนาไป
ที่มี ถนนนะนะ ก็ผมจะตัดวงจรนี้ออกเพื่อขึ้นลายใหม่ใช่ไหม ครับอืม ครับ
อยู่พอดีแต่ว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน
พอดีเลย อืมพอเห็นแล้วเห็นเห็นภาพใช้ไฟที่พื้นที่ถ้ามาดูหน้าน้ำท่วมนั้นไม่มีถนนเลย

หนึ่งเรื่องของประเด็นน้องยุ่งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็ต้องยอมรับว่าเกิดจากสายไฟเสาไฟแบบนี้จริง
จะดูแลกันยังไงกับชีวิตของน้องยุ่งและครอบครัวต่อไปฮะ ครับผม
ผมก็เรียนเรียนรายงานให้ท่านผู้จัดการ อู่ทองและท่านเขตก็รับทราบแล้ว
ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไฟฟ้ารับผิดชอบให้ทั้งหมดครับ

เรื่องค่ารักษาพยาบาลเรื่องค่าชดเชยอะไรนี้ครับ
แต่ส่วนเท่าไหร่ที่ผมตอบไม่ได้เพราะแล้วแต่ผู้บริหารมันมันเกินที่ผมจะไม่ไม่รู้ได้นะฮะ
แต่ส่วนส่วนเรื่องการเยียวยาเนี่ยผมเมื่อวันเสาร์ผมก็ไปเยี่ยม แม่คนคนเจ็บมา
แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะ นำลูกน้องที่สองพี่น้องไปบริจาคโลหิต
แล้วก็ เยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วน ส่วนเงินเยียวยาเดี๋ยวรอผู้บริหารระดับสูงเขามา อืม ค่ะ ครับ
ก็เขาจะดำเนินการต่อว่าไปเท่าไหร่นะผมตอบต้องขอโทษทีผมตอบไม่ได้
ผู้จัดการคะที่บอกว่าจะต้องรอผู้บริหารระดับสูงนี่คือคาดว่าสักประมาณเมื่อไหร่ถึงจะทราบอะคะ

ไม่ได้เหมือนกันครับเพราะมันก็เข้าใจนะตามลำดับขั้น
เรื่องผมผมส่งไปเมื่อตอนกลางวันถึงไปถึงเขตนะครับ
เรื่อง ผมถือมากับมือมาส่งถึงเขต
ครับก็เป็นการยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องของการดูแลช่วยเหลือครอบครัวนี้ ผมผมเริ่มรู้เรื่องตั้งแต่ลุงพรเขามาแจ้
เมื่อวันที่ หนึ่งตอนบ่ายเพราะวันที่สองที่หนึ่งแล้วผมหนึ่งสองสามสี่ผมอบรมที่เมืองกาญ แล้วกลับมาผมก็รู้ครับผมก็รีบเซตเรื่องมาแล้ววันเสาร์ก็มาเยี่ยมแล้ววันนี้ก็ส่งเรื่องผม ก็ไม่นิ่ง นอนใจแล้วท่านผู้การอุทธรณ์ก็มาเยี่ยมที่บ้านมาเจอ ลุงพรนะครับ ก็ก็ยืนยันอย่างนี้ว่าไฟฟ้ารับผิดชอบไม่ต้องเป็นห่วง ค่ะอืม ครับ ครับ อืมครับครับ ค่ะครับอือฮึ ครับ

เรื่องของงบประมาณที่ได้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
จะมีการพัฒนาปรับปรุงสายไฟเสาไฟตรงนี้อย่างไร

ปรับปรุงนี่งบประมาณก็คือสำรวจออกแบบมา
จากแนวคลองขึ้นมาถนนแล้วก็สร้างลายใหม่

ครับ ตั้งลายใหม่คือทั้งหมดเนี่ยจะเนี้ยบปิ้ง ครับ
จะไม่เอียงไม่สายระยงระยางแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ?
ก็จะทำให้ดีนะครับว่าขึ้นถนน

ขึ้นถนนแล้วไฟก็ยังใช้ได้กันเหมือนเดิม

จัดการคะทั้งหมดนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนไหนคะ

ก่อสร้างช่วงช่วงช่วงต้นเนี่ยประมาณ คงไม่เกินสองเดือนนะครับ
ค่ะ ก็คือใช้ระยะเวลานะคะ

ฝากด้วยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาร้องมา

จังหวัดสุพรรณบุรีคุณสถิตเรืองจุ้ยนะครับ

ความรับผิดชอบต่อเรื่องราวชีวิตของน้องยุ่ง
แล้วก็ครอบครัวจะรับผิดชอบช่วยเหลือดูแลเยียวยา
ถูกต้องค่ะตอนนี้คืออาจจะยังไม่สามารถระบุ

แต่ว่ายืนยันว่าเมื่อผ่านผู้ใหญ่แล้ว

เพราะว่าตอนนี้ผู้จัดการบอกว่าเข้าไปเยี่ยมแล้ว
แล้วก็ร่วมบริจาคเลือดพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการซ่อมแซมเสาไฟฟ้าตรงนี้

เมื่อกี้คุณสืบสกุลบอกว่าจะเนี๊ยบจะนิ้งได้
แล้วก็ผู้จัดการบอกว่าขอระยะเวลาประมาณสองเดือน
ใช่สองเดือนนะครับก็ดูการปรับปรุงกันนะฮะ